คุณผู้ชมคะทราบข่าวกันไหมคะว่าตอนนี้คนในโลกออนไลน์เนี่ยเขารวมตัวบอกว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันสวดมนต์ไล่ฝุ่น

แฟนเพจเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันสวดมนต์ไล่ฝุ่นคือก่อนหน้านี้ที่มาที่ไปนายกรัฐมนตรีเนี่ยเคยบอกว่าท่านเนี่ยสวดมนต์ทุกวันเลยนะ
ช่วงที่มีพายุปลาบึกเนี่ยสวดมนต์ขอพรจากพระสยามเทวาธิราชเจ้าบอกว่าให้ประเทศไทยผ่านพ้นไป
และสุดท้ายเนี่ยคือสิ่งที่เราเผชิญเนี่ยอิทธิพลของพายุปลาบึกเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าท่านสวดมนต์
ทีนี้คาดว่าประเด็นนี้แหละชาวเน็ตเขาก็เลยเอาจับไปเหมือนกับว่าไปล้อเลียนนะคะว่าจะสวดมนต์ไล่ฝุ่นนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี บอกว่าอย่ากล่าวหารัฐบาลเลยว่าไปสวดมนต์ไล่ฝุ่นเลอะเทอะ
สิ่งที่ต้องทำคือให้กำลังใจรัฐบาลนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการ
เป็นการแก้ปัญหาไปแล้วเพราะฉะนั้นคือรัฐบาลทำฝ่ายเดียวไม่ได้
ทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกันฟังเสียงนายกค่ะ ชอบร่วมกันว่าจะทำยังไงในการขจัด ขจัดฝุ่นเหล่านี้
ไม่ใช่รัฐบาลไม่ทำอะไรเอาน้ำมาลดอย่างเดียวไอ้อย่างเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ย มันเสียหายไปทั้งหมด นะไปตรวจโรงงานตรวจต่างๆอันนั้นก็คือฝุ่นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาเรื่องฝุ่นวันนี้ก็คือเราทุกคนก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเอง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันติดตามการทำงานของรัฐบาล
ทุกคนก็ช่วยแก้ไขใครใช้รถดีเซลก็ไปกรุณาไปเติมปั๊ม น้ำมัน
มี บี ยี่สิบ จำหน่าย มันก็ช่วยในเรื่องของการ
ราคาเรื่องน้ำมันปาล์มเข้าไปได้อีกด้วย
สวดไม่สวดเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับสวดมนต์ไล่ฝุ่น
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เร่งสำหรับมาตรการเบื้องต้น
สำนักงานเขตจตุจักรร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทย
และหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกองทัพอากาศค่ะ
ปฏิบัติการฉีดพ่นน้ำลดฝุ่นละอองล้างผิวการจราจรทำความสะอาดทางเท้านะคะ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
จุดนี้แม้ว่าจะลดลงจากเมื่อวานจาก เก้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามมาตรการต้องมีต่อเนื่องค่ะ
โปรยละอองน้ำบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองเขาแบ่งเป็น
คือวันนี้เป็นวันที่สองแล้ววันนี้มีสี่เที่ยวด้วยกันนะคะ
เที่ยวแรกบินโปรยละอองน้ำเหนือเขตดินแดง
อีกสองเที่ยวบินเหนือพื้นที่เขตจตุจักรตั้งแต่แยกเกษตรนะคะ
นอกจากนี้มีการจัดชุดแพทย์พยาบาลจากศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทหารอากาศ

คำแนะนำเพิ่มเติมในการดูแลตัวเองสถานการณ์ฝุ่นละอองแบบนี้นะคะ
และแจกหน้ากากอนามัยประเภทคาร์บอน
ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะฮะแต่ละพื้นที่เนี่ย
เรื่องของสภาพอากาศเป็นยังไงนะคะ

โดยจุดที่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานมากที่สุด

เขตบางพลัดรองลงมาคือเขตจตุจักร
เขตบางคอแหลมเขตบางซื่อเขตดินแดน
เขตพระนครเขตลาดพร้าววังทองหลาง
บางเขนเขตคลองเตยเขตบึงกลุ่มตามลำดับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่อยู่ในพื้นที่
เป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงแบบนี้นะคะ